สุราธานีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะรับช่วงต่อนะฮะของพายุปลาบึกนะฮะ
อ่าก็จะเคลื่อนตัวผ่านนครศรีธรรมราชเข้าไปทางสุราชธานีนะครับ
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่อำเภอดอนศักดิ์สุราชธานีนะครับ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ในพื้นที่นะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับคุณสมศักดิ์ครับ
บรรยากาศล่าสุดในขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณวัดสุวรรณประดิษฐ์นะครับ
ซึ่งเป็นศูนย์อพยพอยู่ในพื้นที่ของตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
โดยบรรยากาศขณะนี้นะครับก็พบว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
และก็หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือลมเย็นนะครับ
ทำให้ชาวบ้านรวมถึงประชาชนในพื้นที่เองก็เจ้าหน้าที่นั้นมีอาการเจ็บป่วยกันแล้วนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นไข้หวัดนะครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ก็ได้มีทาง ผู้ตรวจราชการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเดินทางมาตรวจเยี่ยมผู้ป่วย
รวมไปถึงชาวบ้านในศูนย์อพยพซึ่งปรากฏว่าส่วนใหญ่นั้นชาวบ้านก็อยู่ในสภาวะเครียด
เพราะว่าเป็นห่วงทางบ้านนะครับ
ที่จะมีในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยนะครับที่เกิดปัญหาหลักๆก็คือว่าการปรับตัว
เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะประชาชนที่ ต้องย้ายมาอยู่ในศูนย์อพยพ นะฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องปรับตัวว่า ต้องเข้าห้องน้ำ นะครับที่หลับที่นอนนะครับ
ช่วงนี้เป็นปัญหาในการปรับตัว ถ้ามีปัญหาเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ย
ให้คำแนะนำก็คือใช้การ พูดคุยกับเพื่อนกับญาติพี่น้อง นะครับ
จะทำให้คลายความกังวลลงได้บ้าง นะฮะแต่ถ้ามีความเครียดมากเนี่ย
ก็จะสามารถปรึกษาแพทย์พยาบาลได้นะครับเราก็จะดูแล
เรามีแพทย์พยาบาลที่ชำนาญด้านสุขภาพจิตด้วยนะครับสามารถส่งต่อในการดูแลได้ครับ แล้วโรคอื่นๆครับโรคฉี่หนูโรคอะไรอย่างเงี้ยมันมาทางกับกับน้ำกับอะไรอย่างเงี้ย ครับ
โรคฉี่หนูที่มากับน้ำเนี่ยต้องรอในระยะเวลาที่มีน้ำท่วม น้ำท่วมขัง
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีน้ำท่วมขังสักระยะหนึ่งนะครับ
ก็ต้องระวังในการที่จะเดินลุยน้ำ นะฮะ
ส่วนสภาพคลื่นลมในทะเลเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับพบว่าคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ลมแรงโดยหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลดอนศักดิ์ได้รับผลกระทบทั้งหมดประมาณ แปด หมู่บ้านนะครับ
แต่หนักที่สุดจะอยู่ในพื้นที่หมู่สามหมู่ที่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดและก็หมู่สิบ
เพราะเป็นพื้นที่ติดชายทะเลและยังมีประชาชนบางส่วนนะครับอาศัยอยู่ภายในบ้านส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
บางส่วนก็มาอยู่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับ แล้วก็กระจายไปอยู่ตามบ้านญาติในพื้นที่ที่ปลอดภัยครับ
พร้อมยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับความเสียหายต้องรอให้สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติเสียก่อนนะครับ
จึงจะสามารถตรวจสอบได้ส่วน
นั้นคาดว่าน่าจะคลี่คลายภายในวันพรุ่งนี้ครับ
ในชั้นนี้นี่ผมกราบเรียนว่ายังอยู่ในภาวะที่ปกติอยู่นะครับ
เว้นแต่ว่าคลื่นฝนตกหนักนิดนึงนะครับ
เฉพาะอำเภอดอนศักดิ์นะส่วนอำเภออื่นก็ตกปลายนะครับ
ไม่หนักมากรวมทั้งคลื่นลมก็แรงนะครับ
ก็เดี๋ยวดูกันในระยะคืนนี้ครับ
ก็คาดว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปแล้วนี่น่าจะ น่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
เพราะว่าผมฟังท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ท่านบอกว่าคืนนี้น่าจะผ่านแล้วก็ไปที่ฝั่งอันดามันครับ
มีพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดประมาณแปดอำเภอ
มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและอยู่ที่ศูนย์อพยพประมาณหกร้อยคนครับ
โดยที่ศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นศูนย์อพยพที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เพราะว่ามีประชาชนเข้ามาอยู่อาศัยประมาณสามร้อยคน
และก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงในขณะนี้นะครับก็คือสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับ
เนื่องจากมีฝนตกแล้วก็สลับกับอากาศที่หนาวเย็นโดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนนี้
ประชาชนส่วนใหญ่ก็มีอาการป่วยแล้วนะครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ